ส่วนของดิฉันก็มีวัยสี่สิบมาฝากเหมือนกัน
แต่หายหน้าหายตาไปนานมากค่ะสำหรับ
พี่หมื่นโป๊ปหรือว่าพี่โป๊ปธนวัฒน์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่านาน
จะได้อวดออร่าให้อเจ้าทั้งหลายได้เห็นกัน
ล่าสุดเจอพี่โป๊ปทั้งทีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ต้องขออัปเดตทุกเรื่องราวที่เราอยาก
อยากรู้ที่สุดคืออะไรรู้ไหม

โป๊บอกว่าหลังจากจบละครเรื่องพรมลิขิตเนี่ยนะ
เจ้าตัวบอกว่าขอพักยาวไปเลย
เพราะว่าบทที่ต้องเล่นเนี่ยมันต้องเล่นเป็นสามตัวละคร
หนักจนถึงขนาดที่ว่าพี่โป๊ปเอง
ขอพักบทแฝดแบบตลอดชีวิตนักแสดงไปเลยค่ะ
คือถ้ามีผู้จัดคนไหนยื่นบทฝาแฝดมา
โป๊ปบอกไม่เอาแล้ว คือมันหนักมากจริง
และหลังจากที่ปิดกล้องไปนะคะโป๊ปบอกว่าขอชาร์จแบตให้ตัวเอง
อยู่กับครอบครัวอาจจะมีเล่นกีฬาบ้าง
รวมถึงเขายังบอกด้วยนะว่าจริงเนี่ย
เขาก็เห็นใจเอฟซีอยู่บ้างเหมือนกัน
เพราะเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ค่อยออกงานอีเวนต์สักเท่าไหร่
ซึ่งหลังจากนี้ก็ยังขอพักต่อนะ
แต่สัญญาแล้วนะคะว่า

หัวใจแฟนคลับอย่างเต็มที่
โมเมนต์เนี่ยกับแฟนคลับบอกเลยนะว่า

บอกอะไรกับแฟนคลับในครั้งที่เขายังรักพี่โป๊ปอยู่รักพี่โป๊ปอยู่

อยากเห็นเราอยากเห็นงานเรา

ค่ะ ค่ะแต่หล่อจริง หล่อจริงๆแล้วก็ยังรักแฟนคลับเหมือนเดิมนะคะ
นานทีมามาน้อยแต่มานะมาทีก็มาแบบคุณภาพ